อย่าบอกว่าแบบดารารุ่นใหม่เล่นกันเยอะนี่รุ่นเก่าสาวแซ่บเขาก็เล่นกันอยู่นะคุณผู้ชมนะ
คนแรกมงลงเลยยกให้นี่คุณโยยศวดียิ่งอยู่ยิ่งหน้าเด็กค่ะ
ไม่อยากเล่าเยอะเพราะแต่ละคลิปพี่โยเนี่ยเอาใจแฟนจะอู้หูอาหาขนาดไหน

เพลงไหนฮิตคลิปไหนเด็ดพี่โย cover ได้หมดเลย
ไม่เสียชื่ออดีตซุปเปอร์โมเดลคุณผู้ชมค่ะ
หุ่นเขาแซ่บเบอร์นี้แน่นอนว่าสารพัดกีฬาที่เธอหลงรักหลงไหลนะคะ

โอ้โหปังจริงนี่กระซิบอายุให้ฟังนิดนึง
คุณโยยศวดีตอนนี้อายุสี่สิบเอ็ดกรัตจ้า
กราบเลยนะจ๊ะก็ดูเพลินไปนะคะ
รุ่นใหญ่นี้เขามีทีเด็ดจริงคุณผู้ชมค่ะ
ต่อยสักคนไหมล่ะเออนะคะนี่ก็แม่เหมือนกันแม่แอนซีเรียมคุณผู้ชม
แฟนติดตามไอจีก็น่าจะเคยเห็นความแบบว่า
เซ็กซี่นะคะเวอร์ชั่นแบบว่าภาพนิ่งมาแล้วนะจ๊ะ
แซ่บก็แซ่บอยู่นะ แต่ว่าแซ่บแบบน่ารักน่ารักอะ เป็นไงไปดู เออ เป็น สวยสายฮา That's my babe.
The best.
พี่โยสี่สิบเอ็ดพี่แอนเท่าไหร่คะ ห้าสิบค่ะ
อันนี้ก็ยกมือประนมก้มกราบเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ
ไปต่อดีกว่านะคะให้เราดูแลตัวเองเหมือนคนนี้บ้างเลย
พี่ซินดี้สิริญญา บอกเลยคนนี้ค่ะไม่ทิ้งลายนางแบบจริง
ลีลาก็จะประมาณนี้นี่หลายชุดเหลือเกิน
มีการแต่งตรงแต่งตัวพี่ซินดี้เนี่ยก็หุ่นดีนะคะออกกำลังกายอยู่เนาะ
โอ้ดีมากเลย นี่นี่ ค่ะ
นี่นี่ นางแบบก็จะประมาณนี้แหละหนีไปจากนี้ไม่พ้น
แต่ว่าแอบมีแบบว่าคลิปตลกมาบ้างเหมือนกันก็รอติดตามได้นะคะ
คือเวลาดูแบบนี้แล้วรู้สึกมีแรงบันดาลใจในการดูแลรูปร่างตัวเองนะคุณผู้ชม
เหนือกว่ารูปร่างดีคือสุขภาพดี
ใช่แต่ว่าถ้าเราไม่สวยคุณผู้ชมทำไงรู้ไหมคะ
หยิบมือถือขึ้นมาค่ะใช้แอปพลิเคชันค่ะ